วันนั้นเลยเนี่ยครับเขาปวดหัวเขาเหมือนเป็นไข้

เอฟเฟกต์อะนะ อืม เอฟเฟกต์ของวัคซีน แต่ปรากฏว่าพอไปตรวจไปตรวจมา กลายเป็นว่า
๒๐๑๒นาที

ก็ทั้งดีใจแล้วก็เสียใจมากๆ
คิดไหมครับว่าหลังจากนี้เราไม่เอาละไม่มีความรัก
จะอยู่คลองโสดอย่างนี้ตลอดชีวิต
มันไม่ใช่พันธสัญญานะแต่ถามณตอนนี้

เป็นสัจธรรมว่าเราต้องทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุด
ปีที่เราดูแลเขามาปีกว่าด้วย

จุดเริ่มมันมันเริ่มมาจากอะไรครับพี่ปู
มันเริ่มมาจาก เขามีอาการแบบ เจ็บ ที่หน้าอก
แต่เพียงแต่ว่าเราก็คาดเดากันไว้ว่า
เป็นเรื่องของการศัลยกรรมแล้วมาอักเสบหรือเปล่า
เพราะว่าเหมือนเคยเหมือนครั้งหนึ่งเขาเคยไปศัลยกรรมที่หน้า
ครับแล้วมันก็อักเสบ แล้วมันก็คล้ายๆกัน
มีน้ำเหลืองอะไรเงี้ยออกมา
แต่อันนี้มันเป็นที่หน้าอก
แล้วมันก็มีเลือดออกมามีน้ำเหลืองออกมา
อยู่ระยะ ระยะเวลาสักพักหนึ่งนะครับเป็นเดือนอยู่เหมือนกันนะฮะ
กว่าที่จะตัดสินใจกันไปว่าแบบมันไม่น่าจะใช่
เพราะว่ามันมีความกังวลอยู่ในนั้นอยู่ตลอดเวลาว่า
มันมีคำถามไหมครับว่า มันใช่หรือเปล่า ครับ
มันใช่ มะเร็งหรือว่ามันมันแค่อักเสบ
ก็เลยไปหาคุณหมอที่ คุณหมอที่เคยทำศัลยกรรมอ่าอ่าทรวงอกให้กับนุกนะครับครับ
ตอนแรกพอไปหาหมอหมอก็เอ๊ะ ถ้าอักเสบก้อนนี้มันไม่น่าจะใช่
เขาก็เลยแนะนำในวันนั้นเลยว่าให้ไปหาหมอเฉพาะทางเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะ

ตรวจอย่างละเอียดเกี่ยวกับเรื่องมะเร็ง
แล้วปรากฏว่าในวันนั้นก็คือระหว่างทางก็โทรศัพท์คุยกันอยู่เรื่อยๆว่า
ถ้ามันใช่ล่ะหรือมันไม่ใช่หรืออะไรเงี้ยตลอดเวลาครับ
มันมีความกังวลใจอยู่ในนั้น ตั้งแต่ระยะตั้งแต่ระยะแรกที่ได้เจอว่ามันมี ความเจ็บปวดตรง หน้าอก ค่ะ
แล้วก็มีการอักเสบมีน้ำเหลืองออกมาอย่างเงี้ยครับอยู่แล้ว
ก็ได้แต่เฝ้าลุ้นว่ามันจะไม่ใช่

พอใช่ขึ้นมาก็เลยมีคำถามกันว่าแบบแล้วเราจะยังไงต่อไป

ในช่วงตลอดระยะเวลาที่ทำทำคีโมหรือรักษาสุขภาพเพื่อเอามันออกไปจากร่างกายเรานะ

เอาจริงๆนี่ก็คือตลอดเวลานะครับ
เพราะเพราะเราต้องลุ้นอยู่ตลอดเวลาว่าการไปเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ
การไปเช็คอีกรอบเนี่ยหมอจะบอกว่ายังไง
หมอจะบอกว่า มันหยุดการเจริญเติบโตหรือว่ามันแพร่กระจาย โอ้โห
บางครั้งมันก็เออค่าเลือดดี

จนเกิดอาการปวดหัวน้องก็เกิดอาการปวดหัว

สามารถฉีดได้ไหมหมอว่ามึงคนละเรื่องกัน

เขาเหมือนเป็นไข้ก็ผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็น

แต่ปรากฏว่าพอไปตรวจไปตรวจมา

คุยกันยังไงบ้างครับเวลาเราเจอเรื่องร้าย
ที่มันทวีคูณทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่ปู

เวลาเมอเมอหรือเวลาอะไรเงี้ย

แล้วก็ยื้อให้มันให้ให้มากพอที่สุด
แต่เขาก็มีเปรยๆไว้หลาย
บางวันอยู่ดีๆก็พูดมาว่า ถ้า

หนูไม่ต้องแบบอยู่อยู่อีกยาวๆนะ
หนูก็ต้องสู้กับมันนะอะไรเนี่ยมากกว่า

วันนั้นเป็นวันที่

คืนยี่สิบหก วันนั้นเกิดอะไรขึ้นครับพี่ปู? มีนา
เห็นการสั่นของของตัวของอะไรเนี่ย

จนหมอเดินออกมาถามว่า
พี่ต้องเป็นคน อนุญาตว่า พอหรือยัง

ผมก็บอกว่าเออถ้าถ้าเป็นผมคุยกับคนไข้อะ

เขาหายใจแต่เขาตอบสนองอะไรไม่ได้เลย

แต่เราไม่สามารถเป็นคนตัดสินใจได้

แล้วเป็นคนคนรักเราด้วย

พี่ปูมองผ่านช่องกระจกเล็ก ๆ ไปใช่ไหม?

ทุกคนต้องเดิน เข้าเดินออกตลอดเวลา
ครั้งที่หนึ่งถึงสิบพี่ปูเห็นหมดเลย
ผมดูครั้งที่สี่แล้วผมก็ไปหาที่นั่งแล้วครับ
เพราะหมอเขาไม่ได้ให้เข้าไปอยู่แล้ว

เขาเจ็บแล้วแหละ ให้เขา ไปแบบ สบาย ใช่เขาเจ็บแล้ว นะ แล้วแทบไม่อยากให้ฟื้นด้วยซ้ำไป
ถ้าฟื้นมาแล้วไม่รู้สึกตัว เหมือนเพื่อนเพื่อนผมคนหนึ่งที่ที่ที่เขาเหมือนเขาแบบรู้สึกตัว
เราไปเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยครับมีน้ำตาไหลมีอะไรแต่เขาตอบสนองอะไรไม่ได้เลย ครับ
แล้วผมก็ อ่า บอกให้นุกฟังว่าเนี่ยเพื่อนคนนี้เป็นอย่างนี้ระยะแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้ นุกบอกถ้าเป็นหนูอย่านะ อืมอืมอืม
คุยกันมาเลย ขออนุญาตถามนะครั้งที่สิบแล้วหลังจากนั้นก็ถอดออกซิเจนเลิกปั๊ม ใช่
ใช่หมอบอกว่ามันไม่ได้แล้ว
ชีพจรก็เป็นศูนย์ ใช่ครับเขาล้าไปหมดแล้วอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าที่เห็นที่เห็นกระบังลมพองขึ้นมาเนี่ยคือเครื่องช่วยล้วนๆเครื่องช่วยหายใจ

แต่ก็รอจนคุณพ่อครับป๊าป๊ามาป๊าป๊าของนุ๊กอะครับมา อืม

ทั้งดีใจแล้วก็เสียใจมากๆ
ดีใจที่แบบพอแล้ว

แต่ก็เสียใจพอไปเห็นหน้าที่แบบ

เขียวๆนิดๆนะครับตรงเนี้ย

ก็ให้น้องไปสบายนะไม่ต้องห่วงอะไร

พี่ปูเชื่อเรื่องรักเดียวใจเดียวไหม?

เชื่อไหมฮะรักเดียวใจเดียวจนวันสุดท้าย
มันได้ยินนะฮะแต่ว่าความรู้สึกที่จะเป็นรักเดียวใจเดียวของผมมัน

คำว่ารักเดียวใจเดียวพี่ปูเชื่อมันไหม?

นี่มันเขาเรียกว่าแบบนี้ใช่ไหม

แต่จริงๆเรารู้สึกอย่างนั้นมาตลอด
ตั้งแต่มีตั้งแต่มีเขาแล้วก็รู้รู้สึกกับเขา

นุกกลับกลายเป็นคนดูแลผมด้วยซ้ำไป

ความอบอุ่นใจก็จะไปฝากเขาไว้หมด

ทุกคำชม ทุกคำติจริงๆแล้วผมฟังเขาหมดทุกอย่าง
ครับ แล้วก็เวลาเขาแบบ

แต่เรากลับณตอนนั้นเรากลับไม่ได้คิดว่า
เราทำเพราะว่าเราเชื่อฟังเขาหรือ หรือว่าเราทำเพราะอะไร
แต่จริงๆมันคือความรักล้วน
แล้วเราก็รู้สึกว่าที่เขาให้เรามาเนี่ย

ไม่ใช่ผู้หญิงเพศหญิงบังคับเพศชายไม่ใช่อย่างนั้นมันคือ ความรักความห่วงใยแล้วก็ปรารถนาดี
อยากให้เราเป็นอย่างนู้นอยากให้เราเป็นอย่างนี้

อยากให้เราทำแบบนี้เพื่อชีวิตวันข้างหน้าที่ดีขึ้น
ค่ะ นุกเคยพูดกับผมไว้ว่า
รักครั้งนี้คือรักกับพี่ปูนะฮะ
รักครั้งนี้คือรักที่ดีที่สุด

เขารู้สึก อบอุ่นใจ สุขใจแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เจอผมและครอบครัวผมด้วยซ้ำ อา อื
เขาบอกดีใจจังเลยที่ครอบครัวพี่หรือคุณแม่พี่
พี่ชายของผมและหลาน

แต่รักนุ๊กเพราะเพราะนุ๊กเป็นนุ๊กนะครับ

คือสัมผัสแรกก็จะมีคนที่
จะมองเขาเป็นภาพพริตตี้อยู่แล้ว

เหล่านั้น สักพักหนึ่งแม่ก็จะมาเตือน

ก็เป็นคนน่ารักเวลาเข้าหาผู้หลัก
ผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะดูแล ดีดีกว่าผมอีกดีกว่า ผมดูแลแม่แม่แม่ผมเองอีก ใช่ ใช่ อืมอืมอืมถาม

แบบถ่ายๆนะผมเห็นใน ไอ จี เหล่าแก๊งพริตตี้ของเขาอยู่ก็มีสุนัขขึ้นมานั่งอะไรอย่างเงี้ยฮะเคย เขาเคยมา
พี่ปูไหมฮะในฝันหรือในอะไรเงี้ย อยากให้มาหามาก แต่ไม่มีเลย ไม่มีเลยครับ ใช่ คือ เขาก็แวะไปบอกคนนู้นคนนี้นะ
ครับว่าเขาอยากกินนู่นอยากกินนี่ในฝันนะครับ
เป็นแต่เป็นเพื่อนสนิทเป็นรุ่นน้อง
ที่คนเหล่านั้นส่วนใหญ่เขาจะมีเซนส์ในทางด้านนี้

โอ้อยากให้มามาก ใช่ไหมผม เดาไว้แบบนั้น ใช่

แบบ ช่วงแบบเดือน ในช่วงระยะเวลาเดือนแรกที่ที่ไปอย่างเงี้ย
ก็ พยายามนั่งจับผิดอยู่ครับ

แต่แม่บ้านอะแม่บ้านแบบ คุณปูเนี่ยมี อะไร

ผมคิดเอ๊ะทำไมผมอยู่อยู่คนเดียวไม่มีเสียงอะไรเลย

แต่ก็ต้องถามเพื่อนที่เขาเป็นทางด้านนี้นะครับ
เขาบอกบางทีเราไม่มีเซนส์

ใช่คลื่นความถี่ไม่ตรงกัน
คิดไหมครับว่าหลังจากนี้เราไม่เอาละไม่มีความรัก

อันมันไม่ใช่พันธสัญญานะแต่ถามณตอนนี้

ณตอนนี้ยังไม่คิดอะไรเลยครับ
ก็อย่างที่บอกมันยังอบอวลอยู่ครับ
มันแบบไม่ได้มันเปลี่ยนจากการเศร้าโศกเสียใจไปเป็นการคิดถึง
แล้วความคิดถึงมันก็มันอาจจะลึกซึ้งกว่าก็ได้
แต่ว่าทุกวันผมจะทำให้มันเคยชินอยู่แล้ว
ที่บอกว่าผมจะมีรูปเขาอยู่ทุกๆที่
อืม จะไม่มีการเอาเคลื่อนย้ายสิ่งที่มันเคยอยู่
นอกจากเสื้อผ้าอะไรเหล่านี้ก็ไม่ได้ใช้ก็เอาไปบริจาค

ครับ เพราะว่าเสื้อผ้าหนูก็เยอะมาก
มาก แต่ส่วนอื่นๆเฟอร์นิเจอ อืม
หรือว่าอะไรที่ เป็น
ผมจะมีห้องที่เขาให้ทำให้เขาถ่ายรีวิวของถ่ายรูปถ่าย

ใช่ครับ ก็วางไว้เหมือนเดิม
แถมแปะรูปให้มากขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่า
เราอยากให้รู้สึกว่ายังอบอวนไปด้วยด้วยเขาอยู่
ไม่มีอะไรจากไปถ้าเรายังคิดถึงเขาอยู่ นุกเป็นแบบนั้น
ชีวิตหลังจากนี้ยังไงบ้างครับเขาเขาทิ้งอะไรไว้ให้เราบ้าง
มันมีหลายอย่างที่ ที่เขาวางไว้
แล้วก็ก็รายได้ส่วนหนึ่งก็จะอาจตอนแรกเขาคิดเล็ก ๆ ก่อนว่า อยากจะไปทำกิจกรรมให้กับโรงพยาบาล
ศูนย์มะเร็งลพบุรีที่เขา ไปผ่าตัดครับ
อืมอืม อืม นะครับ แล้วก็จุฬาภรณ์ที่เขาไปรักษาใช้ คีโม ใช่

ใช่ในที่ในที่สุดก็ ก็เลยวางแผนไว้ว่าจะทำคอนเสิร์ตอะ
หลายๆอย่างเป็นคนตัดต่อเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างใช่ครับอ๋อเห รอฮะอ่า
ถ่ายนี่ก็นุกตัด ต่อก็นุก อา

เลยจะทำคอนเสิร์ตเลย ด้วย อ๋อ
แล้วก็จะมีพี่อิงพี่อาร์มเลยนะครับในบทของเรา
มาทำร่วมกัน แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งก็จะมอบการกุศลนะครับ
ด้วยให้กับศูนย์มะเร็งในแถบนั้นๆ นะครับ อา อา
แล้วก็ให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านม

ที่ ที่ไม่มีทุนทรัพย์
โอ้โฮ เออดีเลยนะ เป็นประโยชน์ ครับ ด้วยใช่ครับ พี่บูอยู่ในวงการจนวันนี้กี่ปีนะ สามสิบห้า ปี แล้วเหรอ สามสิบ กว่าปีแล้วเหรอครับ ยัง สามสามสิบกว่าปีแล้ว ใช่ ใช่ครับ
ยังอยู่ได้ด้วยดียังเปล่งประกายยังมีแสงสปอตไลท์ส่องอยู่เสมอนะเพราะอะไรครับ มันเป็นวูบวาบวูบวาบ
ไม่ประกายขนาดนั้น ครับ แต่เพลงพี่ปูกลายเป็นตำนานนะ ทุกคนยังร้องยืนยันทุก
วันนี้เด็กรุ่นนี้ก็ยังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอยู่เลยนะ ร้องอยู่เสมอนะใช่ไหม ใช่กระซิบใช่ไหม อ่าครับ เอาเพลงผีกระซิบใช่ไหม ใช่
มันยังโด่งดังอะไรที่ทำให้เรายังโด่งดัง
หรือยังเดินบนเส้นทางนี้ตลอดระยะเวลา สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
จริงๆมันก็มีช่วงระยะเวลาที่มัน
ถ้าถ้าถ้าตัวเองคิดก็คือสาบสูญเหมือนกันนะครับ ครับ
แล้วก็มันหมด passion ก็มี
ระยะเวลามันก็มีขึ้นมีลงตาม

แต่เพียงแต่ว่าเราเป็นนักดนตรีซะส่วนใหญ่

เราก็เลยแบบทำเพลงโฆษณาด้วย
ทำเพลงหนังด้วยทำเพลงอะไรด้วย
มันก็เลยเหมือนกับว่าเราได้อยู่ในแวดวงนี้ตลอดเวลา
ครับ เพราะฉะนั้นในการทำเพลงอะไรของเราที่ไม่ได้ไม่ได้ออกเพลงมานานเนี่ย
เราก็เลยไม่ได้รู้สึกเพราะว่าเราก็ทำเพลงให้คนนู้นทำเพลง
หรือว่าพอเราทำเพจเราก็ได้เจอเพื่อนฝูงที่
เพื่อนฝูงหรือรุ่นน้องรุ่นใหม่ๆที่เขาได้เป็นนักดนตรีปัจจุบัน
มันก็เลยทำให้เราเอออยากทำต่อ

ใช่ครับ มันก็เลยยังมีความสนุกยังมีความสุขกับการทำดนตรีแล้วก็เป็นนักดนตรีเป็นนักร้อง

ไขข้อไม่ดีแล้วยืนลิสต์ไม่ได้แล้วตีกลอง ไม่ได้แล้ว ใช่

ประมาณนั้น ไม่มีเลยใช่ไหมไม่มีสักแวบที่มันคือเพื่อนกันอะนะมันมาก
กว่าเพื่อนซะด้วยซ้ำนะ เราเคย เคยแบบมีปัญหามีการทะเลาะกันจนถึงที่สุดแล้วก็ก็เพื่อนหินแตก
มันคงอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันมากกว่า
ไม่ได้อยู่กันในแง่ของความโด่งดังและธุรกิจ
ในฐานะที่เป็นคนที่ยังอยู่มาก่อนนะแล้วก็ยังยังอยู่ตลอดไปเนี่ย
เวลาเราคิดอยากจะเป็นอะไร มันจะมีฝันก่อน ฝันแล้วก็มีหวังว่า
สมมุติอยากเป็นนักร้องก็จะมีฝันว่าจะเป็นนักร้องแล้วก็หวังว่าในวัน ที่เป็นนักร้องเราจะโด่งดังครับ อืม
พอเราได้เจอแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่จะหลงลืมความฝันแรก หรือความคิดแรก
แล้วก็จะสนุกและเพลิดเพลินอยู่กับณปัจจุบันที่เขาได้รับมูลค่าได้รับ ราคาที่ถูกประเมินมาด้วยการสรรเสริญเยินยอ
สิ่งเหล่านั้นจะไม่ยั่งยืน แต่สิ่งที่คุณฝันที่คุณหวังไว้ตั้งแต่แรกอันนั้นน่ะน่าจะเป็นสิ่งที่ยั่งยืนมากกว่า อืม
ถ้าคุณแวะกลับไปคิดถึงมัน แล้วก็ให้คุณค่ากับมัน ในวันแรกให้เท่ากับวันนี้ที่คุณยังยืนอยู่ในบนคำสรรเสริญเยินยอเหล่านั้น
แล้วก็ให้มีน้ำอดน้ำทนให้ให้เท่ากับวันที่คุณยังไม่เกิด ยังยังไม่มี ชื่อเสียงครับ
จะอยู่เวลาค่ำคืนอย่างเงี้ยเราจะอยู่กันแบบช่วยกันคิด
เหล่านี้ก็ผมกับนุ๊กก็ช่วยกันคิดหมด

เป็นคอนเซ็ปต์ที่ ถูกคิดมาโดยนุกเลยครับ

เป็นเพลงที่มีแรงบันดาลใจมาจากเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย

ก่อนช่วงสุดท้ายนะครับผมคุยกับพี่ปูไว้ว่า
เราอยากจะมอบเพลงนี้ให้กับนุ๊กซี่
เพื่อ ที่จะเป็นอนุสรณ์หรือว่าเพื่อจะเป็นที่ระลึก ใช่ครับ
เป็นเพลงสำหรับเขาแล้วก็พี่ปู
เพื่อเป็นอีกหนึ่งความทรงจำสำหรับคนดูนะฮะ

ยืนยันครับ มีบางอย่างอยากให้รู้จะยังรักเร

ใคร ขอให้เธอจดจำไว้ เธออยู่ในใจฉัน ฉันขอยืนยันยืนยัน ว่าจะรักเธอต่อไป
เจ็บช้ำเป็นตายเป็นไป ยังไงไม่หวั่นเลย
จะคอยดูแลและทำให้รักเราเป็นเหมือนเคย
วันที่ล่วงเลย

ยฉัน ไป
ฉันขอยืนยันยืนยัน ว่าจะรักเธอต่อไป